สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ไปติดตามเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
บุรีรัมยูไนเต็ดก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
ในการประกาศขอความร่วมมือจากแฟนบอลในการใส่เสื้อบุรีรัมยูเนเต็ดนั้น

ก็เมื่อวานนี้นะครับบุรีรัมยูเนเต็ดประกาศขอความร่วมมือแฟนบอลผ่านเฟซบุ๊คของสโมสรว่า
นัดชิงโตยาต้าลีกครับวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้เนี่ย
อัศจรรย์ฝั่งเจ้าบ้านต้องสวมเสื้อบุรีรำของแท้เท่านั้น
แม้จะมีตัวแต่ไม่สวมเสื้อบุรีรำจะขึ้นอัธจันทร์ไม่ได้
ข้อความนี้ครับทำให้แฟนบอลจำนวนมากนะครับไม่เห็นด้วยกับประกาศในครั้งนี้
ล่าสุดครับเพจบุรีรำชี้แจงเพิ่มเติมว่าสโมสรเพียงแค่ขอความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยของแฟนบอล
และไม่อยากให้เกิดปัญหาจากผู้ที่ต้องการเข้ามาสร้างสถานการณ์และเกิดความวุ่นวายให้น้อยที่สุด
ทั้งนี้ทั้งนั้นทางสโมสรขอเข้าไปนะครับและหากการประกาศก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและกระทบต่อความรู้สึกแฟนบอลในทางลบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจึงขอยกเลิกประกาศดังกล่าวแต่ยังคงขอความร่วมมือให้สวมเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองครับ
ที่จะสามารถนอกจากแข่งขันกันแล้วเนี่ยไปรับชมและรับซึมซับบรรยากาศของการแข่งขันไทยลีกเป็นนัดสุดท้ายของบุรีรัมย์ในบ้านครับผม